อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้เจอบ่อยเลยบนท้องถนนไม่รู้พี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมเจอไหม
รายเดอร์ขับย้อนสอน เจอบ่อยมากเหมือนจะรีบไปส่งออเดอร์หรือไม่รู้ยังไงนะ
ปรากฏว่าเขาเนี่ยโอ้โหไปเจอสวนกับรถมาอีกคันนึง
รายเดอร์กระโดดหลบทับไม่ทันครับแล้วก็ชนไปจริงๆด้วยฮะ
แหละครับรายเดอร์ชุดเหลืองม่วงนั่นนะฮะ
ขี่ย้อนสอนมาคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่คันเดียวมีคันอื่นตามมาเป็นพรวนเลยฮะ
แต่ว่าคันนี้เนี่ยมาชนกับกระบะซะก่อนเป็นภาพจากหน้ารถกระบะครับ
จริงกระบะเนี่ยขับอยู่เลนซ้ายแล้วก็มาช้าด้วยนะ

รายเดอร์ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งคันอื่นเนี่ยขับสวนมา
รายเดอร์เนี่ยขี่ลงสะพานมาอย่างเร็วเลยไม่รู้ทำไมสวนมานะ
หลายคันด้วยเนี่ยเนี่ย หรือเขารู้ว่าพอขึ้นสะพานไป
แล้วเจอตำรวจดักรออยู่ เออไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยขี่สวนลงมาจากสะพานนะแล้วก็มา ชนกระบะเออ
รถเนี่ยเสียหลักเขาพยายามโดดหนีแล้วแต่ก็ไม่พ้นครับ
โดนกระบะชนไปหนุ่มรายเดอร์ก็ล้มอยู่ข้างทางนี่แหละ
พอลุกขึ้นได้ครับเข็นรถขึ้นฟุตปาดเลย
สักพักคนขับรถกระบะโอ้พี่ใจดีมากนะ
พี่คนขับกระบะเนี่ยลงมาช่วยหยิบข้าวหยิบของด้วย

คือเบาะรถของมอเตอร์ไซค์ก็หลุดด้วยครับ
กล่องใส่อาหารหล่นกระจัดกระจายเลย
หนุ่มรายเดอร์ก็เดินกระโผกกระเพก
คลิปนี้คนขับรถกระบะชื่อว่าพี่เฉลาปฏิบุรพะนะครับ

เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็ข้อความว่า
อุทาหรณ์เตือนใจขับรถย้อนสอน
อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ผมไม่ได้เอาเรื่องกับคู่กรณีนะครับ
เห็นเขาเสียหายเยอะแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีครับ
ฝากให้พี่รายเดอร์ทุกคนดูไว้เป็นอุทาหรณ์เลย
อย่าเข้าใจผิดว่ารถเล็กถูกเสมอนะคะ
เข้าใจนะพี่รายเดอร์รีบแต่ว่านะพี่รายเดอร์นะ
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ดีกว่ามั่วแล้วไม่ได้ขับรถอีกเลย